ส่วนผลงานนะครับของทีมชาติไทยที่เก็บสามคะแนนได้ครับอีกหนึ่งเครดิต
เหนือจากอากิระนิชิโนนักเตะเองที่เริ่มจะทำงานกันอย่างหนักและเข้าขากันมากขึ้น
ก็ต้องชมกองเชียร์ไทยด้วยนะครับที่เดินทางไปเชียร์กันนะครับ
ร่วมร้อยชีวิตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับ
ที่ทำให้นักเตะไทยนั้นมีพลังใจในการที่จะสู้ต่อในเกมที่เหลือ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ อากิระนิชิโนะก็พอใจนะครับ
ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยครับหลังจากที่เกมล่าสุด
เอาชนะสิงคโปร์ไปสามต่อศูนย์นะครับขณะที่การเจอกับทีมชาติเวียดนามนั้น
อากิระนิชิโนะเตรียมไปสเกาทีมชาติเวียดนามด้วยตัวเองครับ อากิระนิชิโนะเปิดเผยหลังจบเกมครับว่า
ทีมมีความลงตัวมากขึ้นเรื่อยซึ่งถือว่าทีมเริ่มต้นเกมได้ดี
จึงทำให้ปิดเกมเร็วแต่ก็น่าเสียดายที่น่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้ครับ
แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของนักเตะที่อาจจะต้องเก็บไว้สำหรับสองเกมที่เหลือ
ขณะที่อาการของสุปโชคสารชาติและวิสรุตอิมอุระที่ถูกสกัดในช่วงท้ายเกม
คุณซื้อทีมชาติไทยกล่าวว่าเบื้องต้นนักเตะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
แต่ต้องรอเช็คอาการอีกครั้ง หลังจบการแถลงข่าวกุนซือทีมชาติไทยพร้อมลูกทีมทั้งหมด
สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า
รู้สึกดีใจที่มีส่วนให้ทีมเก็บชัยชนะ
ซึ่งตำแหน่งที่เล่นอยู่คือการฉีกไปทางริมเส้น
ทำให้เขาเล่นง่ายกว่าการเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า
ก็แบบว่าเล่นเข้าขากันมากขึ้น
เพราะว่าก็มีพี่อาร์มพี่เช็คแล้วก็ผมแล้วก็พี่เท่
เราก็ฝึกซ้อมกันมาด้วยกันบ่อยอยู่แล้วอะไร
มันก็ทำให้แบบเล่นได้ไหลลื่นขึ้นครับ
ส่วนเกมนี้กองเชียร์ชาวไทยที่อยู่ในย่านเมืองบีนาน

พร้อมกับร่วมส่งเสียงเชียร์ทีมชาติไทย
และวันนี้ทีมไทยก็ให้ความสุขกับกองเชียร์ได้สำเร็จครับ
มันเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากๆแล้วก็สุดๆเลยนะครับ

แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราทุกคนอยากจะเห็นทุกคนมีความสุข
แล้วเราก็สุขจริงด้วยนะครับ

ห้ามแพ้เวียดนามเด็ดขาด

สำหรับเกมต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับสปลาวที่สนามริซาวเมโมเรียล
วันที่ สาม ธันวาคมนี้เวลา สิบห้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย วิรวิทย์เจริญเชื้อ